วิถีนินจาแล้วก็ซามูไรถือว่าเป็นอีกเสน่ห์นะครับที่คนมักจะนึกถึงเมื่อพูดถึงประเทศญี่ปุ่น
คืนนี้ไทยรัฐเจาะประเด็นจะพาไปเที่ยวในบรรยากาศย้อนยุคสมัยเอโดะ สัมผัสวิถีนินจา และเข้าเมืองชมความงามของกรุงโตเกียว
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
เราก็โดนลอบทำร้ายในเอโดะวันเดอร์แลนด์ค่ะ
นี่เป็นการทักทายนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมเยี่ยนที่นี่
ซึ่งเจ้าหน้าที่จะแต่งกายในชุดย้อนยุคถือดาบหรือขายของที่ระลึกของฝาก
เพื่อให้เข้าถึงบรรยากาศความเป็นหมู่บ้านนินจา
และเมืองเอโดที่จำลองไว้
คุณป้าในชุดสีแดงคนนี้ขายของค่ะ

เราสามารถเข้าไปทักทายกับพนักงานได้ค่ะ

ในธีมประวัติศาสตร์สมัยเอโด
ภายในดินแดนแห่งนี้เต็มไปด้วยนินจาและเหล่าซามูไร
ที่เดินกันขวักไขว่ท่ามกลางอาคารบ้านเรือนแบบสมัยก่อน
แสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองในอดีต

และวัฒนธรรมของญี่ปุ่นเมื่อกว่า สี่ร้อย ปีที่ผ่านมาค่ะ
เอโดวันเดอร์แลนด์ตั้งอยู่ในเมืองนิโก้ค่ะ

พลาดไม่ได้กับการแวะชมสุดยอดธรรมชาติ
ของดินแดนมรดกโลกท่ามกลางใบไม้สีส้ม
ในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสี

ทะเลสาบน้ำจืดในอุทยานแห่งชาตินิโก
ที่ได้ชื่อว่าเป็นทะเลสาบที่อยู่สูงที่สุดในญี่ปุ่น
และที่นี่ยังเป็นต้นน้ำของน้ำตกเคงอน
ซึ่งน้ำจะไหลลงมาจากขอบทะเลสาบ
ผ่านหน้าผาสูงชันลงสู่หุบเขาเบื้องล่างเป็นสาย
ไอน้ำที่ฟุ้งกระจายราวกับบรรยากาศที่นี่เป็นสวงสวรรค์
สมกับเป็นหนึ่งในสามน้ำตกที่สวยงามที่สุดของญี่ปุ่น
ซึ่งตรงนี้ค่ะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมเก็บภาพเป็นที่ระลึก

เพื่อไปสารเจ้าโทโชกุที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองนิโก
ที่นี่มีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น
เพราะเป็นสถานที่สุดท้ายที่ท่านโชกุลโทกุงาวาอิเอยาซึ

ซึ่งคนญี่ปุ่นนิยมมาขอพรเรื่องโชคลาภและความรัก
นั่งรถต่อราวสองชั่วโมงเพื่อเข้าโตเกียวค่ะ
หากเรามีเวลาไม่มากและอยากดูวิวรอบ
ตึกที่สูงที่สุดในญี่ปุ่นมีความสูงถึง หกร้อยสามสิบสี่ เมตร
กับวิว สามร้อยหกสิบ องศาในมุมสูง
สามารถมองสถานที่ต่างของเมืองหลวงแห่งนี้ได้
ที่จริงจากตรงนี้เราจะมองเห็นฟูจิซังหรือภูเขาไฟฟูจิ
แต่ว่าหากช่วงอากาศไม่ดีไม่เป็นใจเนี่ยมาตรงจอนี้ได้ค่ะ

ตรงไหนที่เราอยากจะทราบว่าเป็นสถานที่อะไร
ก็จะถูกขยายพร้อมข้อมูลแหล่งท่องเที่ยว

นับว่าเป็นความผสมผสานของเมืองใหม่และเมืองเก่า
ที่เป็นเสน่ห์ที่ลงตัวอีกแห่งหนึ่งค่ะ
ที่ต้องไปสัมผัสให้ได้เมื่อมาประเทศญี่ปุ่น
ข่าวเทราะทีวี รายงาน